บางคนเนี่ยเก็บของก้มเก็บของอยู่ข้างถนนนะคะ
และเห็นเพื่อนข้ามถนนไปกลัววิ่งไม่ทันเพื่อน
วิ่งตามไปโดยที่ไม่ได้ดูว่ามีรถอะไรมาหรือเปล่า

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นและกล้องวงจรปิดจับภาพไว้แบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะเห็นเพื่อนข้ามไปแล้วเนี่ย
แต่ตัวเองเก็บเงินอยู่มองขึ้นมาอีกทีรถมาแล้ว
ชนเขาเต็มแรงแบบนี้นะคะเป็นแรงงานชาวพม่าค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
นี่เป็นคลิปวินาทีที่ผู้ชายตอนแรกเขาก้มหยิบเงินธนบัตร
ซึ่งหล่นอยู่ข้างทางก่อนนะเงยหน้าขึ้นมาเพื่อนข้ามไปแล้ว
ตัวเองก็จะวิ่งข้ามไปให้ทันเพื่อน
แต่ไม่ทันมองว่ามีรถมานะคะก็เลยถูกพุ่งชน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสวนส้มกระทุ่มแบน
พื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับปากทางเข้าวัดบางยางนะคะ
ตำรวจสพบ้านแพ้วและมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครเข้าช่วยเหลือค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบในในอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวพม่า
บาดเจ็บที่ศีรษะนะคะศีรษะแตกมีแผลถลอกตามร่างกายและใบหน้า
อาการค่อนข้างสาหัสค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถเก๋งสีแดงทะเบียนของกรุงเทพจอดอยู่ข้างทาง
สภาพฝากระโปรงหน้ายุบกระจกหน้าแตก
มีคราบเลือดของผู้บาดเจ็บติดอยู่ที่กระจกหน้าด้วย
สอบถามคนขับรถเก๋งค่ะชื่อว่านายนัทธวุฒินี่นะคะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำงานตามปกติเลย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นชาวพม่า
คือเดินข้ามถนนไปก่อนคนแรกนะเดินข้ามถนนไปก่อน
ส่วนนายในคนที่เขาชนเนี่ยเห็นก้มลงเก็บอะไรสักอย่างหนึ่ง
ตอนนั้นเขาเริ่มชะลอความเร็วแล้วแต่จู่ๆเก็บเงินปุ๊บ
เงยหน้ามาปั๊บวิ่งข้ามถนนทันทีเขาบอกเขาเบรกไม่ทันช่วงนั้นค่ะ
พุ่งชนอย่างจังเลยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
ขณะเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกับเพื่อนชาวพม่ากำลังเดินข้ามถนนกลับไปห้องพัก
แต่ผู้บาดเจ็บทำธนบัตรหล่นก็เลยก้มลงหยิบ
และพอเงยหน้าขึ้นมาไม่ทันได้ดูว่ามีรถมาเนี่ยนะคะ
แล้วกะจะวิ่งตามให้ทันเพื่อนแต่สรุปสุดท้ายโดนชนกลางถนนแบบนี้เลย
ระมัดระวังนะคะลุกขึ้นมาจะข้ามถนนดูก่อนให้แน่ใจค่ะ ใช่